จากเรื่องของลินหุ้ยเรามาดูเรื่องของลูกนาคบ้างดีกว่า
เป็นลูกนาคแสนรู้สุดน่ารักนะครับได้โชว์ความสามารถ
ทำตามคำสั่งของคนที่สั่งนะครับในบูธโชว์สัตว์แปลกในนิทัศกาล
ประกวดหุ่นเปรตและลานตะเกียงเคียงดิน
งานเดือนสิบหน้าสารากลางเมืองคอ
ไปดูบรรยากาศความน่ารักนี้กันครับ
สวัสดีครับผมขอกินหน่อยครับ

นะ เออหน้าตาเขา น่ารักมากเลย
แล้วก็ลานตะเกียงเคียงดินเทศกาลบุญศาสตร์เดือน๑๐จังหวัดนครสีธรรมดาประจำปีนี้นะครับ

นี่ภายในงานประกวดหุ่นเปรตพาเรทเปรต
แล้วก็ลานตะเกียงเคียงดินเทศกาลบุญศาสตร์เดือน สิบ จังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีนี้นะครับ
นอกจากจะมีการจำหน่ายอาหารต่างแล้ว
ยังมีนิทรศการความเป็นมาของประเพณีและหุ่นเปรตบุญศาสตร์เดือนสิบ
มีการแสดงหนังตะลุงมโนราห้องภาพโบราณการฉายหนังกลางแปลงต่างนานามากมาย
แต่ว่านี่เรียกจุดสนใจจากคนที่ไปเที่ยวชมงานได้มากเลย
ก็คือบริเวณบูธกลุ่มคนรักนกและสัตว์แปลกเมืองนคร
ที่นำสัตว์แปลกมาเช่าภายในงานโดยมีลูกนาคตัวเล็กตัวนี้แหละครับ
น่ารักจังเลยวิ่งตามเจ้าของวิ่งตามคุณณัฐวุฒิสายนุ้ยนะครับ
แก่นำกลุ่มคนรักนกและสัตว์แปลกเมืองนคร
แล้วก็ส่งเสียงร้องอย่างน่ารักน่าเอ็นดูสร้างความสนใจกับผู้คนนะฮะ กินใหญ่เลยนะ เขาร้องไงนะคุณ กลัวเหมือนกันเหมือนแมวแล้ว นี่ไง นี่นาคหรือนก
แล้วก็ลูกนาคเดินไปถึงบูธกลุ่มคนรักนกและสัตว์แปลกเมืองนครนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วไปพบกับสุนัขตัวหนึ่งเดินอยู่นะครับ
ทางคุณนัทธวุฒิเองก็สั่งให้ลูกนาคไปไล่สุนัขตัวนั้นหน่อย
เมื่อได้ยินคำสั่งเจ้าลูกนาคก็ ใช่ไหมไม่ใช่

ตัวอะไรเนี่ยเธอเป็นตัวอะไรเหรอ
อย่าให้เขาตั้งหลักได้นะตั้งหลักแล้วกลับมาเจ็บนะคะ
เธอตัวอะไรนะฉันไม่เคยเห็นเลย

ขอเวลาคิดก่อนไปเปิดดูว่าเธอตัวอะไร

นะฮะโดยลูกนาคตัวนี้อายุ ห้า เดือนเองนะคุณ
อายุห้าเดือนเองนะครับถูกฝึกให้ทำตามคำสั่ง
ก็ยกมือไหว้ก็ได้เมื่อตอนขออาหารนะครับ
สั่งให้เก็บกระดาษที่ทิ้งอยู่ตามพื้น

เล็กๆอะนะ เล็กๆนะครับวัดดี
อย่างเงี้ยนะ น่ารักจริง ๆ เลยนะคะ ลักษณะคล้าย ๆ ผสมกันระหว่างลูกแมวกับลูกสุนัขนะ

น่ารัก